เอกชนมีการเสนอให้ปรับหลักเกณฑ์ใหม่ให้เฉพาะกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเท่านั้น
พร้อมขอให้มีการประชุมร่วมกันระหว่างรัฐกับเอกชนทุกสามเดือนด้วยนะครับ
นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการไทยหอการค้าไทย
ก็บอกว่าเขามีการประชุมกันครับวันนี้
มีการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบัน

บอกว่าเตรียมจะยื่นข้อเสนอครับให้กับรัฐบาลชุดใหม่
โดยขอให้มีการบรื้อฟื้นการประชุมร่วมกัน

เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจร่วมกัน
คือเดิมเขามีการประชุมเรียกว่าคณะกรรมการกรอกลาง

แต่ว่าที่ผ่านมาก็ยกเลิกไป
เสนอให้มีการเอากลับมาจัดประชุมทุกสามเดือน
แล้วก็จะมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมกันนะครับ
แม้ว่ากรกรจะเห็นด้วยแล้วก็ส่งเสริมกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
แต่อยากจะเสนอแบบนี้ครับว่า
ให้รัฐบาลทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่
ควรจะให้เฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ควรจะได้
เช่นคนมีรายได้น้อยซึ่งอยู่ในระบบฐานข้อมูลอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีคนกลุ่มนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านคน
ใช้งบประมาณลดลงเหลือสี่แสนล้านบาทจากเดิม
ต้องใช้กว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
แล้วก็สามารถควบคุมเงินได้อย่างเหมาะสม
ใช้เงินอย่างตรงจุดให้งบประมาณเหลือนำไปใช้เรื่องอื่นได้
ที่สำคัญเร่งด่วนต่อไปด้วยครับ